สมาคมผู้บริหารกอล์ฟภาคตะวันออกก็ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และพันธมิตรสนามกอล์ฟนอกภูมิภาคร่วมกับ อีกหลายหน่วยงานนะครับ
จัดพูดถึงกิจกรรม ห้า กิจกรรมใหญ่ในปีนี้ประกอบไปด้วยรายการ
ซึ่งจะจัดขึ้นภายในปีนี้ทั้งหมด
จุดประสงค์ทั้ง ห้า รายการเพื่อพัฒนาเครือข่ายของกอล์ฟให้มีความก้าวหน้าในระดับนานาชาติครับ